คุณผู้ชมครับทีนี้เนี่ยเรามาดูเรื่องของถนนแจ้งวัฒนะกันหน่อย
มันมีเหตุการณ์หลุมยุบอยู่ที่บริเวณถนนแจ้งวัฒนะ
คุณผู้ชมก่อนหน้านี้แจ้งวัฒนะน้ำท่วมหนักมาก
แล้วนี่ฮะหลุมยุบกลางถนนแบบนี้เลย

คือจุดนี้เขามีการก่อสร้างรถไฟฟ้าอยู่นะฮะ
แล้วก็มีการขุดเพื่อที่จะร้อยสายต่าง
แล้วมันก็โดนน้ำกัดซ้อก็เลยหลุมก็เลยยุบไปแบบนี้เลยนะฮะ
นี่ก็เกิดเป็นภาพนี้คุณผู้ชมค่อนข้างจะอันตรายเหมือนกัน
ตอนนี้ก็มีการไปกั้นพื้นที่แล้ว
แล้วก็พยายามกำลังที่จะดำเนินการแก้ไขกันอยู่นะครับ

เพราะตอนแรกมีคนถ่ายภาพนี้ลงเฟซบุ๊ค

ตรงนี้เนี่ยมันคือเชิงสะพานข้ามแยกเมืองทอง
คุณผู้ชมฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปทางหลักสี่เนี่ยนะครับ
ก็อยู่ในพื้นที่ของอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะฮะ
ก็ต้องมีการปิดการจราจรตรงนี้ก่อน

ก็มีการเอากลัวยางไปปิดกั้นการจราจรก่อน

ส่งผลให้ตอนนี้รถที่มาจากแยกปากเกร็ดจะมุ่งหน้าเข้าไปทางผ่านเมืองทอง
รถติดนะครับเพราะว่าการจราจรก็ถูกปิดไปหนึ่งช่องจราจรนะครับ
ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะยาวเหยียดใครจะใช้เส้นทางนี้วางแผนให้ดีแล้วก็หาเส้นทางเลี่ยงด้วยครับ
ท่านพันธุ์ตำรวจโทถาปนพงศ์พึ่งมีครับท่านสารวัตรจราจรสภ.ปากเกร็ด
บอกว่าสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือหลุมยุบเนี่ยมันเกิดขึ้นตอนตีสี่ของวันนี้
คือจุดนี้มันมีการก่อสร้างบ่อพักสำหรับการร้อยท่อสายไฟฟ้าลงใต้ดินนะครับ
ทำให้น้ำท่วมขังระบายไม่ทันไอ้ดินเอยทรายเอยมันก็ไหลไปกับน้ำหมดทำให้เกิดกลายเป็นโพรงนะ
พอรถผ่านเข้ามันก็ยุบลงไป
ตอนนี้กำลังเร่งดำเนินการแก้ไขในเบื้องต้นไปก่อน
โดยจะต้องทำการสกัดพื้นออก
แล้วก็เอาหินคลุกเนี่ยอัดบดลงไปให้มันแน่น
เพื่อให้รถสามารถสัญจรผ่านไปมาได้
คาดว่าน่าจะเป็นสักประมาณช่วงบ่ายวันนี้น่าจะแล้วเสร็จ

จะดีกว่าอ้อมไปดีกว่านะฮะอย่างไรแล้ว

หรือไม่ก็ใช้ถนนดีกว่าน่าจะปลอดภัย
ไม่งั้นคงจะติดกันค่อนข้างจะยาวถึงช่วงสักบ่ายๆเย็นๆของวันนี้นะครับ
อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์หลุมยุบบนถนนแจ้งวัฒนะนะครับ